คุณผู้ชมคะมาตามติดกันต่อนะสำหรับความน่ารักของคู่แม่ลูก
ต้องบอกว่าเป็นคู่ซีแม่ลูกเลยก็ว่าได้สำหรับคุณลิเดียและน้องเดมี่
นี่ขวัญใจของพวกเรานะคะคุณผู้ชมวันก่อนเขาออกงานอีเวนต์คู่กันจ้า
แหววของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะไม่มีกระจองงอแงเลยสักนิดเดียว
ชุดคู่แม่ลูก ชุดคู่แม่ลูกด้วยแล้วก็ฉายแววซุปตาด้วยนะคะ
ขึ้นเวทีกับคุณแม่นี่ไม่มีร้องไห้เลยนะซึ่งในงานนี้ค่ะ
คุณลิเดียเองก็ได้เล่าย้อนถึงโมเมนต์สุดหวานที่เจ้าตัวทำเซอร์ไพรส์
ร้องเพลงโปรดให้กับคุณแมททิวที่เราเห็นในไอจีอะ ครบรอบ
ในวันครบรอบหกปีนะคะที่แต่งงานกันทำเอาคุณสามีนี่เป็นปลื้มสุดเลยนะคะ
เผยความรู้สึกหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ที่ต้องต่อสู้กับเชื้อโควิดสิบเก้ามาครบหนึ่งปีเต็ม
ซึ่งลิเดียบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้รู้ซึ้งเกี่ยวกับคุณค่าของการมีชีวิตเลยล่ะค่ะ
รอบครบรอบวันที่เข้าโรงพยาบาลเป็นโควิดสิบเก้า หนึ่งปีพอดี
ย้อนกลับไปในวันนั้นก็แบบเออเราผ่านจุดนั้นมาอะไรอย่างนี้
อย่างเช้าวันนั้นที่แบบเราต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ต้องลาคุณพ่อคุณแม่ลาลูก
แล้วก็ไปตอนนั้นคือแบบสับสนมากแล้วก็ผ่านมาได้ถึงปีนี้ทุกอย่างก็พลิกกลับมา
เราก็รู้ว่าแบบชีวิตเรามันไม่แน่นอนเนาะ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออใช้ชีวิตให้แบบคุ้มค่าให้สุดที่สุดแล้วก็มีความสุขกับคนที่สำคัญในชีวิตเราให้มากที่สุดค่ะ อืม
เห็นครอบครัวนี้แล้ว เออเห็นวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจแทน สดใสเนาะ ปีที่แล้วให้กำลังใจตลอดเลยลุ้นมากว่า
ออกจากโรงพยาบาลอะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมในงานเดียวกันนี้ค่ะได้เจออีกหนึ่งคุณแม่
แต่เป็นคุณแม่ลูกสองเหมือนกันนะคะคุณนุ้ยสุจิรานะจ๊ะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าแม่นุ้ยไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เต้นมันกลางวงสัมภาษณ์นี่แหละค่ะ

ไม่นางเต้นนี่กลางวงสัมภาษณ์เต้นแบบนี้เลย
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ามันอดไม่ได้จริงที่ต้องถ่ายคลิป
เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นความสุขส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
มันช่วยไม่ได้จริงจ้า

เรายอมเจ็บแต่เราไม่ยอมตาย
ขอให้ได้คอนเทนต์คอนเทนต์จริงต้องเตือนน้องด้วยว่าอย่าเล่นตามเรานะ
เพราะว่าอย่างเราอย่างนี้เวลาเราจะเล่นอะไรเราก็จะดูก่อน
แต่เพราะเอิญว่าลืมไปว่าโฟล์คลิฟต์เนี่ยข้างหน้าเขาคือ
คือเขาไม่ได้ล็อกไงจากพื้นไปโฟล์คลิฟต์มันไม่ค่อยสูง
แล้วก็จริงแล้วก็เป็นกุศโลบายให้เห็นว่า
ถ้าเกิดเป็นพรีเซนเตอร์เรื่องข้อกระดูกแล้วก็การทรงตัวเนี่ยจะทำได้ดีมาก

ถ้าคอนเทนต์มันต้องทำจริงอะเนาะมันเห็นอะ

เราจะต้องกลับไปที่โรงงานนั้นแล้วก็ขอทำขึ้น
เราเป็นคอนเทนลิซึมเราอยากจะนำเสนอเวลาเราเห็นแล้วเราแบบ

ไปจะมาเรียกนางว่าเจ้าแม่ติ๊กต๊อกไม่ได้
ต้องเรียกว่าเจ้าแม่คอนเทนต์อยู่ที่ไหนก็หาคอนเทนต์ทำได้ทุกอย่าง
อย่าหาทำบ่อยนะแม่อันตรายแบบนั้นขึ้นโฟล์คลิฟต์

ยังบอกนางอยู่นะมาไทยทัศน์เนี่ยบอกว่าเธออย่าทำแบบนั้นนะ
ฉันขี้เกียจทำข่าวเธอนอนโรงพยาบาลนะยายนุ๊กนะ
ไม่ครั้งนั้นครั้งนี้บทเรียนแล้วเดี๋ยว